คือคุณยายมองไม่เห็น

เขาเอาเสื้อกันฝนไปใส่ให้กับคุณยาย
นี่ไงชื่นชมน้ำใจเลย

แล้วคนก็ชมไปถึงครอบครัวเลย

ให้เป็นคนที่มีความอบอุ่นอยู่ในหัวใจ

ปันน้ำใจให้กับคนอื่นแล้วก็อวยพรนะคะ

น้ำแข็งถ้าหนาวบอกพี่
สูตรพี่ตัวนี้พี่จะถอดออก